อ่าช่วงก่อนปิดเบรกพี่เบิร์ตโปรยไป อ่า
สามแย่ค่ะคุณผู้ชมเมาแล้วขับว่าแย่ไหม
แย่นะคะเมาแล้วขับไปขวางรถพยาบาลแย่กว่า
กว่านั้นคือขับรถไปขวางแบบก่อกวนลักษณะคือตั้งใจ
พร้อมกับรถกระจกกลับถามกลับที่เอ่อ
รถพยาบาลเมาแล้วไงอะ เออนะ ดูคลิปนี้กัน เฮ้ย
ค่ะ รถตัดหน้ารถรีเฟอร์ พี่เป็นอะไรครับ
เพื่ออะไรครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวแซงซ้ายแซงขวา
พี่เมาหรือเปล่าครับ ไม่บอกผมเลยนะ ผมมีกล้องนะครับ
ใช่ ยอมรับ แล้วไง แล้วคุณตัดหน้ารถรีเฟอร์ทำไมอะคะ
พี่พี่ทำเพื่ออะไรครับ ผมไม่ได้ทำเพื่ออะไร
เมาแล้วขับรถเหรอคะ ผมรถโรงพยาบาลนะครับพี่
นั่นแหละค่ะรถรีเฟอร์ก็คือรถพยาบาลนั่นแหละ
แต่ว่าลำเลียงผู้ป่วยจากอีกจุดหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยนะคะ
เมาแล้วก็ไม่หลีกทางให้รถพยาบาลค่ะคุณผู้ชมมาอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เด็ดกว่านั้นคือเมาด้วยเห็นพยาบาลบอกแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงคืนนิดของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
บนถนนเส้นโรงพยาบาลบุรีรำมรณิตเมืองใหม่จังหวัดบุรีรำนะคะ
รีเฟอร์ของโรงพยาบาลลำปลายมาตรนำคนไข้ไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เขากลับไปค่ะขากลับนะคะได้มีการตีรถกลับมาที่โรงพยาบาล
ขับช้ามานะคะขับช้าแช่อยู่เลนขวาค่ะ
รถพยาบาลก็เลยเปิดไฟเพื่อที่จะให้หลีกทางให้เปิดไฟนะคะ
แต่เก๋งคันสีขาวไม่ยอมหลบทางให้ค่ะ
รถพยาบาลก็เลยเปิดไฟกระพริบแต่ไม่ได้เปิดเสียงไซเรนนะ
แล้วพยายามที่จะแซงซ้ายก็คือไม่อยากมีเรื่องอะนะคะ
แต่พอรถพยาบาลจะแซงซ้ายเท่านั้นแหละค่ะรถเก๋งเอาเลย
พอรถพยาบาลจะเบี่ยงไปแซงขวารถเก๋งคันนี้ก็ตามไปขวางเลนขวาอีกค่ะ
สุดท้ายคนขับรถเก๋งจอดข้างทางเลยจ้ะแล้วลดกระจกลง
พยาบาลในรถก็เลยตะโกนสอบถามเมาหรือเปล่า
พี่รู้ไหมว่าเนี่ยเป็นรถพยาบาล คนขับรถเก๋งนั่นแหละคุณผู้ชมในคลิป ครับ
อายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ตอบมาด้วยเสียงอ้อแอเปรี้ยเลยค่ะ ลิ้นเปรี้ยเลยนะคะ
รู้ยอมรับเมาแล้วไงไม่สนใจอะนี่ตอบมาแบบนี้นะคะ ซ่ามาก ครับ
คือตอนแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนที่รถกระจกมาเหมือนจะเอาเรื่องพยาบาลด้วยซ้ำนะ
แต่มีผู้โดยสารที่นั่งข้างคนในรถเก๋ง คว้ามือมาสะกิด
คนขับรถเก่งก็เลยหยุดตอบโต้แล้วก็ขับรถแยกหนีไป
ไร้ซึ่งคำขอโทษใดทั้งสิ้นนะคะ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตแน่นอนส่วนใหญ่เลยนะ
รุมจวกคนขับรถเก๋งจำได้ไหมที่เขาถามเมาแล้วไงอะ
เมาแล้วก็ทัวร์ลงนะสิแล้วไปขวางรถพยาบาลด้วยนะคะ
ทัวร์ลงค่ะคนเข้าไปด่าเยอะมากแต่ คนส่วนน้อยส่วนหนึ่งค่ะ
ก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ ในรถพยาบาลเนี่ยรถรีเฟอร์
เขาส่งคนไข้เสร็จแล้วใช่ไหมคะจากโรงพยาบาลลำปลายมาส
ส่งที่โรงพยาบาลบุรีรำส่งเสร็จแล้วในรถเนี่ยไม่มีคนไข้
แล้วทำไมคุณต้องเปิดไฟไฟวิบวับวิบวับ
ทำไมต้องต้องให้คนรถคันอื่นเนี่ยหลบทางให้นะฮะ
เปิดไฟวิ่งได้ด้วยเหรอมีคนเข้ามาตอบแล้วพยายามที่จะยกชุดคำอธิบายให้นะคะ
บอกแบบนี้บอกว่า รถพยาบาลรถกู้ภัยรถฉุกเฉินแม้ว่าจะไม่มีคนไข้ก็สามารถเปิดไฟได้
เปิดได้เพราะว่ารถพยาบาลของโรงพยาบาลบางแห่งเนี่ยมีน้อยคือจำนวนคันมีน้อยอืม
เมื่อไปส่งคนไข้แล้วต้องรีบกลับไปรับคนไข้ต่อหรือไปปฏิบัติหน้าที่อื่นต่อ
จึงจำเป็นต้องเปิดไฟวิ่งซึ่งถือว่าไม่ผิดกฎหมายและไม่ผิดกฎระเบียบแต่อย่างใดนะคะ
บางคนก็เข้ามาเสริมบอกว่าคือไม่ว่าบนรถเนี่ยจะมีคนไข้หรือไม่มีคนไข้
แต่ถ้ารถฉุกเฉินรถพยาบาลควรที่จะหลีกทางให้คือถ้าเจอควรหลีกทางให้
เพราะตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะไปช่วยเหลือคนเจ็บก็ได้ถูกไหม
ปลายทางอาจจะไปช่วยเหลือคนเจ็บหรืออาจจะ
เหมือนที่บอกไปรถพยาบาลเนี่ยมีจำนวนน้อยนะคะ
คือหลักการนี้รับฟังได้นะครับแต่ ว่าจะเปิดได้หรือไม่ได้เนี่ยมันต้องย้อนไปดูว่าขออนุญาตหรือเปล่า ค่ะ อืม